จะวันนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะ

นะคะงวดนี้ตรงกับวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะเลขเด็ดรถทะเบียนรถคันใหม่ของพี่ฝนธนสุนทร

ก็รอกันต่อไปก่อนนะคะเพราะว่าเลขที่ผ่านมามันยังไม่ออกนะคะ

รอบนี้ขอลุ้นกันอีกทีนะเจ้าคะ
ยังยังยังยังไม่ออกยังไม่ออก

ออกไปแล้วเดี๋ยวมันก็ออกอีกไง
เป็นอะไรที่เป็นความหวังของประชาชนเนอะ

ก็ดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งในความหวังของทุกคน
โดยมากมันก็จะให้โชคนะ
อะไรที่แบบเหมือนกับว่าเออได้มาใหม่
คือมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ